ไปดูเรื่องของการปราบปรามอิทธิพลกันบ้างนะคะ เป็นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ เป็นอีกหนึ่งนโยบายนะที่รัฐบาลนี้เนี่ยเขามุ่งมั่นที่จะ แก้ไขแล้วก็จัดการให้ได้นะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ส่วนที่กำลังบุกตรวจแหล่งซ่องสุมกลุ่มชายฉกรรจ์ค่ะ เพราะว่ามีรายงาน ครับ ครับ ใช่ฮะ
มาบอกว่ากลุ่มนี้เนี่ยเขามีพฤติกรรมข่มขู่ชาวบ้านไม่ให้ไปหาของป่า ก็เป็นการสนธิกำลังกันระหว่างทหารและตำรวจฝ่ายปกครองอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น
และตำรวจภูทรท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะที่ร่วมกันปิดล้อมเขาโนน
ซึ่งก็อยู่ในกลุ่มเทือกเขาภูโนรอยต่อระหว่างอำเภอกระนวนแล้วก็อำเภอท่าคันโทค่ะ
คือเป็นการรับแจ้งมาจากชาวบ้านว่ามีกลุ่มชายชะกันยิงปืนข่มขู่
ชาวบ้านที่จะขึ้นไปเก็บของป่าบริเวณนั้นจนทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวนะคะ
ตำรวจส่วนที่กำลังกันขึ้นไปแล้วเนี่ยก็ไปเจอกับกลุ่มชายฉกรรจ์นี้จริงๆมีการปะทะกันด้วยนะคะ
ซึ่งจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่ามีทั้งปืนแก๊ปหนึ่งกระบอก
เป้บรรจุอุปกรณ์ยังชีพมีแผ่นเหล็กกันกระสุนแล้วก็เต็นต์นอนค่ะ
ก็พอขึ้นเขาไปก็เจอเรียกว่าเป็นแหล่งซ่องสุมนะคะมีเต็นท์กลางอยู่หนึ่งหลัง
มีสถานที่อาบน้ำแปลงผักสวนครัวขวดสุราวางเรียงราย
ตามพื้นดินก็มีร่องรอยของพลาสติกห่อบรรจุยาบ้าหลายห่อด้วยค่ะ
กลุ่มชายชะกันเนี่ยหลังจากประทะกับเจ้าหน้าที่แล้วก็มีการล่าถอยไป
ซึ่งเรื่องนี้ พันเอกสมชายคันพาฉายรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบ
ค่ายศรีพัชรินบอกว่า เสบียงที่เจอเนี่ยสามารถดำรงชีพภายในป่าได้หนึ่งสัปดาห์
และเบื้องต้นก็รู้ตัวแล้วนะคะว่ากลุ่มชายชะกันเหล่านี้เป็นใคร
ซึ่งในจำนวนนี้มีสองคนเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
ก็คือมีนายภัยรัฐวงชาลีผู้ต้องหาคดีล่อซื้อยาเสพติดแล้วก็ยิงตำรวจ
ส่วนอีกคนคือนายสมเด็จคำมงคลผู้ต้องหาคดียาเสพติดเหมือนกันค่ะ